สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ สิบสองเมษายน
ทำไมคุณถึงพูดว่าสดล่ะ นี่เราสดอยู่ใช่ไหม อะไร เธอ บางทีมันคือคำว่าปล่อย
แต่ก็เดี๋ยวขอย้อนกลับมา แต่ว่ายังไม่ได้พูดเรื่องความรัก
เอาอย่างนี้ด้วยกันเราขอย้อนกลับมาว่าหลังสิบสี่อย่างที่อาจารย์ช้างบอกสิบสี่เมษายนช่วงบ่ายเนี่ย
จะเป็นช่วงที่ดวงคนไทยเนี่ย เป็นถือวันเป็นถือว่าเป็นวันสงกรานต์เป็นวันเปลี่ยนดวง
วันมหาสงกรานต์ ใครช่วยเก็บเด็กตะก้อยไอ้ข้างล่างนี่ไหม วันมหาสงกรานต์
เนี่ยคุณแม่ไม่ไปเล่นสงการเลยมันต้องอยู่กับอาจารย์ช้างเนี่ย

ตายแล้วเธอเธอได้วิชาปลอมมาจากใครเหรออ๋อโอเค

เวลาที่เปลี่ยนคือ สิบห้าจุดสิบสี่ ของวันที่
สิบสี่ เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงเพราะเลขมันคล้ายๆกัน
วันที่สิบสี่เวลาสิบห้าจุดสิบสี่ ใช่ไหม อ่า นั่นก็ สิบสี่
เมษายนก็คือบ่ายสามโมงสิบสี่นาทีนั่นแหละ

เมื่อวานนี้ อะไรก็ได้ ส่งน้ำพระทำบุญ

อย่างเมื่อวานนี้เราพูดถึงสามราศี
ซึ่งจริงแล้วราศีมังกรราศีกุม

เราขอกลับไปแบบสั้นอีกสักนิดนึง
สำหรับราศีมังกรบางคนบอกการเงินของมังกร

การเงินเนี่ยสบายไม่ได้โดดเด่นมาก

บางคนเนี่ยจะทะเลาะกับผู้ใหญ่ทะเลาะกับเจ้านาย

เรื่องญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยไม่สบาย

ใครเกิดราศีนี้ก็ต้องดูแล
คนในครอบครัวให้มากยิ่งขึ้น

งานหนักแต่เขาเป็นราศีที่ทำงานหนัก

ความรักไม่ได้มีประเด็นเฉยเลย

ผู้ชายราศีมังกรมักจะได้แฟนสวย

คือถ้าในบรรดาสิบสองราศีเนี่ย
คนที่ได้คู่หน้าตาดีที่สุดเนี่ย

ไม่รู้ ไฮโซโพกราศีอะไรคะ ผมก็ไม่ค่อยสนิทกับเขาเท่าไหร่ ดีดเป็น มันล่อซื้อ อ๋อนี่อันนี้โยนโยน เป็นข้าวต้มลูกโยน
เขาก็มีแฟนสวยใช่ไหมคะ ก็ ไม่รู้เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า สวยสิ เขาเป็นแฟนเขาเป็นแฟนใคร เขาเป็นแฟนใคร อะไรนะคะ อ๋อตอน แองจี้นะคนนี้คือแองจี้รายการข่าวใส่ไข่ถ้าจะมีการเช็คบิล ให้ส่งมาที่ ไม่แองจี้อยู่ แองจี้แชร์ข่าว
สาวสตรอง ยืนเต้นเต้นเห็นเมื่อเช้าเห็นยืน เต้นใหญ่เลย เดี๋ยวนี้เอาใหญ่เลยเหรอเธอ หนักนะหลังนี่หนักมาก กระตุย ไม่คือคือวันที่สิบสามถูกค่ะเมื่อวานเนี่ยเขาก็หลายคนก็บอกว่าจะ สิบสามที่จะถึงเนี่ยวันพรุ่งนี้ค่ะ สามไหน นางจะมี

มันรอสื้อ
วันพรุ่งนี้กันเนี่ยเออว่าเขาตกลงเขาเลิกกันหรือยัง สรุปเขาจะไปยุโรปด้วยกันไหมเธอก็ถามเขาตรงๆสิ
มาได้ ปีนี้เป็นปีที่เริ่มบ่อยของคุณแล้วคุณเริ่มใหม่ความรัก
เฉยๆ ก็ใช่ก็ทวนไง นี่ตั้งนานยังอยู่มังกรอยู่เลยไม่ต้อง สั้นไปเลยเราอ่านเองเลยมังกรถามถามราศี เดี๋ยวเวลาไม่พอ
เมื่อวาน มีอะไรบ้าง ต่อต่อไปราศีกุม ไม่เอาก็มึง ก็ให้ ย้อน ไปล่ะ สรุป กุม กันดี ไม่ต้อง สรุปแล้วจะให้สรุป ยังไงก็เมื่อกี้ บอกให้สรุป โอ้ ชอบรายการ นี้จริงมี การเตรียมพร้อม กันดี มาก ไม่ กูว่า เข้าใหม่แล้วล่ะ เอาสั้นๆ กุมอะสรุปอะกุม ก็กุมก็โอเคนะครับเป็นราศีที่มีโชคอ่าเป็นราศี เป็นราศี ที่มีโชคเรื่อง การ เงินเรื่องเรื่องการเงินดีราศีมีนเมื่อวานเราติดเรื่องความรักไว้หน่อย สรุป เออใช่ เงิน เสี่ยง เสี่ยง
ใครอยากจะมีครอบครัวก็เป็นจังหวะที่ดีคนราศีมีนเนี่ยสร้างครอบครัวได้นะครับ มีโชคมีลาภ
ภายในบ้านที่อยู่อาศัยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นราศีมีนอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์
ราศีดวงเมืองเลยดีกว่าเราไปต่อกันที่ราศีเมษ เมษเมษเมษ ที่ว่าแรง
สุดของปีนี้นะ อะ ดวงเมืองเนี่ยอาถามมดดำเลยดีกว่าใน ฐานะที่ผูกพันกับดวงเมืองเนี่ย ฮะ ไม่ดวงเมืองก็เขาเหมือนแบบ มัน จะจะจะเริ่มจะเริ่มมีอะไรใหม่ๆอาจจะ เริ่มมี จั่วดี จริง อ่า
ถ้าจะมีการเช็คบินอะไร

ไทยก็ ดวงเมืองก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยจะถึงแล้วก็เป็นเป็นวันวันลง นะครับแล้วเนี่ยพอเป็นราศีที่เป็นธาตุไฟแล้วก็เข้าดาวธาตุไฟเข้ามาทับคือใครที่เกิดราศีเมษอะไฟกับไฟมาเจอกันช่วงนี้มันก็จะร้อนรุ่มหน่อยก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของอารมณ์เรื่องของความ เมืองไทยหมดเลยวันเกิดกรุงเทพ
คิดเรื่องของการตัดสินใจโดยเฉพาะ
เนี่ยช่วงเทศกาลช่วงเดินทางใครราศีเมษระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับคือราศีเมษเป็นรา

ขับรถเนี่ยใครแซง ไม่ได้นะ คน คนราศี เมษนี่ ที่เรียนที่ข้างหน้าในที่ของเขานะ อ่าใครมาเข้าปุ๊บนี่ถือว่ามาลุกล้ำที่เขา ใจร้อนอ่า อืม ขึ้น ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น ขึ้นเดือด ร้อน ร้อนร้อนหัวร้อนหัวร้อน อ๋อ อื
ฝากนิดนึงว่าเนี่ยเรื่องเรื่องของการขับรถเรื่องการงาน
แต่ว่าข่าวดีก็คือว่าหลังจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยราศีเมษดวงเริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเดี๋ยวสักพัก อ๋อ
เขาก็จะย้ายกลับมาที่ราศีพิจิกมันทำให้เกิดความชัดเจนตอนนี้ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่คู่กับดาวเสาร์ นะครับเริ่มมีศัพท์ ในเรื่อง
นิคเหมือนรายการอื่นเขาแล้วนะครับ เอาเอาเอาคำหมายเลยอาจารย์อะไรพฤหัสแปลว่าอะไรเสาร์แปลว่าอะไร ดาวเสาร์กับพฤหัสเนี่ยเป็น

ขั้วกันมาอยู่ด้วยกัน คือมันเป็นบวกกับลบแหละ มันอ่า แต่นี่แต่ พอมันมาอยู่ด้วยกันปุ๊บอะ มันทำให้เหมือนกับกำลังชักเขย่อกันอยู่ มันเลยไม่มีความชัดเจนแต่ว่าเดี๋ยวพออีกสักแป๊บหนึ่งอะ พฤหัสเป็นเรื่องความรู้ ครู ไม่ใช่มัน คือมันจะย้ายแป๊บหนึ่งแล้วมันจะกลับมาอีก เออแล้วเสาเสาเป็นบูบู อืม
กับ เอ๊ะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะไปซ้ายหรือ ว่าไปขวาดีอ่านะ ครับเหมือนคุณมดดำเนี่ยไม่รู้ว่าจะชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงดี รู้แล้ว คุณชัดเจนมานานแล้วอ่านะครับนี่ก็ให้ให้สบายใจระวังแค่ช่วงนี้เรื่องสุขภาพความใจร้อนของตัวเรา เบลอเบลอ หรือขวา อืมอุ้ยเขารู้แล้วเขารู้แล้ว บ้าเขาจะรู้อยู่แล้วชัดเจน นี่
เป็นดวงเมืองด้วยป่ะฮะ ก็รวมรวมไปถึงดวงเมืองด้วยครับ เราไปต่อกันที่ราศีพฤษภ เนาะ อ่า นะครับพฤษภเนี่ยก็เป็นเป็นราศีที่หนึ่งก็คือต้องเตือนเรื่องสุขภาพหน่อยพฤษภยังเป็นราศีที่มีเกณฑ์เสีย
เงินเยอะมากนะครับเพราะว่าผลของพระราหูตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์นะใครเกิดราศีนี้ก็จะมีเรื่องเสียเงิน
เสียทองเยอะมากนะครับก็ต้องระมัดระวังนะคือเป็นราศีที่กระเป๋ารั่วนะครับอันที่สองก็คือในเรื่อง

พฤษภเนี่ยเป็นราศีที่มีจังหวะของดวงดาวที่เป็นเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุการผ่าตัด อะไรแบบนี้กำลังกำลังเข้ามา
นะครับนั้นเนี่ยใครเกิดราศีพฤษภเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าดาวพวกนี้มันเป็นดาวแห่งการเซอร์ไพรส์ คือมันอยู่ดีป่วย อยู่ดีอะมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ว่าเอ๊ะเริ่มเดือดเซอร์ไพรส์ไงฮะ ป่วยกระทันหัน อืมอืม
จากเจ็บคอไออะไรแล้วค่อยๆไปคือมันปึ้งมาเลยทีเดียวเลยนะครับนั้นเนี่ยใครเกิดราศีนี้เวลาช่วงเทศกาลวันหยุดก็ ดูแลตัว เองหน่อย อ่านะครับดูแลตัว เองหน่อย นะครับคืออย่าไปแบบ ขับรถกับลาดีๆขับลาดีๆ อืม

ผมว่าในช่วงเวลานี้ก็เป็นสิ่งที่แก้เคล็ดได้ด้วยแล้วก็ทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ได้บุญด้วยเหมือนกัน เอาเลยพฤกษภไป
อีกหนึ่งราศีคือราศีมิถุนฮะ นะมิถุนนะฮะหรือบ้านเราเรียกเมถุนเนี่ยนะก็เป็นราศีที่ปวดหัวมากเหมือนกันโอ้โหเป็นราศีที่แบบ ไม่คุณไม่ใช่ฮะไม่ใช่เป็นราศี ตอนนี้หลังจากสิบสี่เมษายนเนี่ยนะ ทำไมฮะ คุณหนุ่มเกิดราศีนี้ ป่ะอ๋อ กรกฎกรกฎ
ที่เหมือนกับมันดาวหลายดวงเข้าเข้าออกออก คือมันเหมือนกับบ้านเราอะอยู่ดีแล้วก็ ไม่ไปเจออยู่ราศีเดียว

วิตเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ บางทีแบบอยู่ดีเข้ามา ไม่ได้เชิญด้วยมาเอง
แล้วบางคนมามาขโมยของที่บ้านเราก็มีแล้วเนี่ยสิ่งที่
ต้องระวังก็คือว่าเมถุนเนี่ยเรื่องความรักเป็นเรื่องที่ต้องเตือน เป็นราศีที่จะมีปัญหาเรื่องมือที่สามเกิดขึ้น เป็นราศีที่จะเจอกับความรักที่ไม่ค่อยซื่อสัตย์เท่าไหร่ แต่ว่าพอ พอเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็อย่าไปแบบ อย่าไป จับผิดจับผิดอะไรอะนะครับ เมเมถุนเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะหาโอกาว่า เออ ระแวงระแวงเมียซะงั้น สเปลี่ยนบรรยากาศนะเดินทางพักผ่อน
เที่ยวไปด้วยกันไปแบบเป็นคู่ๆอะไรแบบเนี้ยก็จะช่วยแก้เคล็ดความแรง ใช่ดีนะอาจารย์ว่าไปคู่ๆเดี๋ยวพอบอกนี่มันไป

เริ่มเริ่มแรงสำหรับราศีมิถุนนะครับ ก็ก็ต้องฝากนิดนึงว่าต้องใจเย็นนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าในเชิงเรื่องของการเงินนะครับเรื่องการเงินการงาน อือฮึ
ทางด้านต่างประเทศการเดินทางทั้งหลายเนี่ยก็จะส่งผลดีมากครับ เราผ่านไปหกแล้วเนาะ
มาต่อกันที่ราศีกรกฎเขาบอกกรกฎนี่ก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกัน กลับมา ครับดีที่สุด เอาที่สบายใจ อะเดี๋ยวมาฟัง กลับมากลับมา ถึงเมถุนแล้วเมื่อกี้นี้เราผ่านไปแล้วหกราศี อย่างที่บอก
อีกทีหนึ่งก็คือดวงเราเปลี่ยนวันที่ สิบสี่ เมษายนบ่ายสามโมงสิบห้าเนาะเราไปต่อกันที่ราศีกรกฎ เป็นไงฮะกรกฎ กรกฎนี่ต้องบอกว่าหลังหลังสงกรานต์เนี่ย เป็นราศีที่รวยที่สุดเลยนะ อ่า นี่
เขาเป็นราศีที่การเงินดีมาก
เป็นราศีที่มีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยมากที่สุด

กับปีเก่านี่ไปแล้วเรื่องของสองคนนี้ อะราศีกรกฎคุณต้องระวังอะไรนะเกี่ยว กับ อะ ศัตรูคือคนหมั่นไส้อิจฉา ใส่ร้ายกลั่นแก้ ล้ง อันนี้ มาเต็มเออ เป็น ผู้ถูกกระทำ อ่าอันนี้อันนี้ต้องเพราะว่าคือหนึ่งกรกฎเนี่ยเขาเรียกว่าดาวที่เป็นเรื่องของอริเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แล้วมันมีศัตรูแบบที่ทั้งเปิดเผยแล้วก็ไม่โอ ย มักมีคนรังแกผมอย่างนั้นตลอดเวลา ช่างบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยคน กรกฎ โถโถโถ โถอืมเปิดเผยเข้ามา อ่าอะไรแบบเนี้ยคือแบบ อืม แปลว่าแทงข้างหลัง

มิถุนเลยอะ คล้ายๆคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าดาวแรงๆเนี่ยมันเข้าไปในเขาเรียกว่าภาษาดวงเรียกภพพันธุนะก็คือหมายถึงญาติพี่น้องคนในบ้านหรือว่าในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับนั้นเนี่ยใครเกิดราศีกันเนี่ยก็ต้องบริหารจัดการแต่ว่าบางคนสมมติคุณเป็นเจ้าของร้านเนี่ยคุณอยากจะทำร้านใหม่พอดีอันนั้นก็ยังพอได้นะหรือว่าบางคน
จะเหมือนมีการเปลี่ยนหุ้นส่วนเปลี่ยนผู้ถือหุ้นปรับระบบวิธีการทำงานอะไรใหม่เนี่ยราศีกันก็ยังเป็นราศีที่ดวงยังลงตัว แต่เขาบอกราศีกันที่ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะโดนมรสุมมาตกงงตกงานกันมาหลายปีอยู่หลังจากนี้จะเป็นยังไงหลัง สิบสี่เมษายนใช่ถ้า เรื่องเรื่องเรื่องหลังสงกรานต์มาแล้วผมว่าผมว่างานดีขึ้นคือใครที่ตกงานว่างงานหรือว่างานอยู่ในภาวะแห่งความไม่แน่นอน

การเป็นเซลล์เป็นนายหน้าตัวแทนเป็นนักขายจะส่งผลดีงานที่ต้องเดินทางเยอะๆงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะดีนะครับเพราะว่าตำแหน่งดวงดาวในเรื่องของการเดินทางเรื่องของโชคจากแดนไกลนะครับส่งผลดีกับราศีตุลมากนะครับแต่ว่าในประเด็นอื่นเช่นเรื่องความรักครอบครัวเรื่องส่วนตัวเนี่ยแทบจะ ไม่ค่อยได้มีอะไรเข้ามาเท่าไหร่ อ่านะครับแต่ ใช่ แต่ คือถ้าเกิด นั่นก็นิ่งสุดแล้วล่ะ ไม่มีอะไรตื่นเต้น ให้ต้องกังวล เลย

คือเป็นเจ้านายหรือเป็นลูกน้องอะไรเดียวกัน ถ้าตุล จริง แต่แต่แต่จริงๆตุลเนี่ยเขาถือว่าเป็นราศีของคนเป็นหัวหน้านะ ก็คือคนที่มี ความรับผิดชอบอ่ามีความรับผิดชอบเป็นคนที่ต้องดูแลบริวารดูแลคนเยอะราศีตุลเป็นเหมือนพี่คนโตมาต่ออีกราศีนึงเลยนะก็คือราศี พิจิกนะครับ พิจิกเนี่ยเป็นราศีที่ เคยเคยบอกว่าดวงดีมาก อืมเห็นไหม เออต้องทำเอง พิจิก เออมา
ช่วงต้นปีนะครับเพราะว่าพอมาสงกรานต์แล้วเนี่ยก็แผ่วลงไปเหมือนกัน นะครับโดยเฉพาะช่วงแถวๆเนี่ยก็เป็นช่วงที่ต้องระวังเพราะว่าเป็นราศีที่แรงพอๆกับพฤษภที่บอกว่าจะเจ็บป่วยมีเรื่องเซอร์ไพรส์ราศีที่ใจร้อนหงุดหงิดโมโหได้ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยใครเกิดราศีพิจิกเนี่ย อ้าว
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองโดยเฉพาะช่วงเทศกาลแบบนี้นะขับรถเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย จะเห็น

เสาเล็งอสุราท่านว่าไว้จะเป็นโชคใหญ่ปีนั้นจากพรรษาคือเป็นพระเสากับพระรา
โดนพระเสาร์ อย่างเดียวแย่ โดนพระราหูอย่างเดียว แย่แต่โดนพระเสาร์เสาเล็งอสุราคือราหู เจอเสากับราหูกลับกลายเป็นโชค ใหญ่ อ่าธนู อ่า เป็นโชคใหญ่ เพราะว่าสองอันนี้เป็นดาวที่แบบมีแรงเหนี่ยวนำกันสูงมากเสากับราหูในตำราคือคู่มิตรถ้าเป็นตัวเลขคือเจ็ดกับแปด โดนอืมแต่ ถ้าราหูอย่างเดียวก็แย่ ราหู ดี ธนูเนี่ยเหรอ ดู มืดๆนะเป็น ราศีต้องเล่นหวย
เลขดาวเสาร์เนี่ยปกติคนไม่ค่อยกล้าใช้บางคนกลัวแต่จริงๆเลขเจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นเลขที่สามารถใช้และทำให้งานเยอะได้นะ อาชีพที่ต้องทำงานสมมติคุณขับรถที่แบบ ขนของขนส่งเนี่ยรถพวกนี้จอดแล้วเจ๊งถูกไหม มันต้องวิ่งทุกวันเนี่ย คุณใช้เลขเจ็ดเนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยเหมือนปากมังกรพูดไปแล้วเดี๋ยวจะไปโฆษณาอย่างอื่นเขาไม่ดอ๋อเหรอ อ่าใช่ ต้องวิ่งีนะครับเลขเจ็ดเนี่ย
เป็นเลขที่สามารถใช้ได้แล้วโดยเฉพาะยิ่งเวลาเจ็ดไปอยู่กับแปดเนี่ยเจ็ด แปดเนี่ย เอาแค่เจ็ด แปดเนี่ยคุณไปดูรถมหาเศรษฐี เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า แปดอะไรเงี้ยเหรอ
บ้านเราเนี่ยมีหลายท่านที่ผมรู้จัก เจ็ดแปดนี่ถือว่าแบบ เจ๋งมากหมายถึง อ๋อให้อยู่ที่รถ อืม
ยิ่งถ้าคุณมดดำเนี่ยคุณจะเข้าสู่วงการการเมืองเนี่ย เอาเหรอ ครับ ไม่เคยคิดเลยค่ะ ดิฉันชอบเป็นดาราอยู่เกี่ยวกับแสงสีเสียงค่ะ เอาที่ไปที่ไปตามพรรคตามอะไรนี่คือไปทำอะไร
เตรียมตัวลุยไปข้างหน้า ต้องบูชาอะไรไหมหรือไปแก้เคล็ดอะไรไหม เหรียญเหลืออะไรไม่ต้องบูชาหรอกคนเราเนี่ย ไม่ต้องเลยนะแล้ววัดล่ะวัดวัดวัดไปวัดไหนก็ได้หรือเปล่า What do you mean เนี่ยของจัสตินบีเบอร์ ตกลงธนูก็ดี ไปวัดไหนก็

ชอบก็เยอะขึ้น เพราะว่าเป็นราศีที่คือคนเราพอเจอดวงดาวใหญ่ๆ ก็เหมือนกับชีวิตก็ต้องสร้างบ้านหลังใหญ่ขึ้น มัน ครับ
ก็คงต้องเหนื่อยต้องทำอะไรต้องตัดสินใจต้องใช้เงินใช้แรงใช้อะไรเยอะแต่ว่าความสำเร็จก็เยอะขึ้นดาวพฤหัสเนี่ยปกติเข้าราศี
ธนูก็คือสิบสองปีครั้งหนึ่ง ถ้าที่มีราศีธนูเนี่ยถอยหลังไปดูเมื่อสิบสองปีที่แล้ว ว่าชีวิตเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าธนูเนี่ยมันต้องสิบหกธันวาถึงสิบสี่มกรานะตอนนั้นเขาอืม อ๋อแล้ว สิบสองปี
อยากจะรู้ว่าคนราศีหนูอยากจะรู้ว่าดวงคุณอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องกลับไปนอนย้อนคิดว่าสิบสองปี ที่แล้ว มันเป็นสถิติ สิบสองปีก่อน สิบสองปีก่อน

ทำไมสิบสองปีต้องมาเจอคุณหนุ่มทุกครั้งเลย ซวยไหมอะ คุยให้รู้เรื่องอาจารย์ ไม่แต่ว่า ไปดูว่าแสดงว่ากลับไปดูว่าตอนสิบสองปีแล้วคุณดีหรือเปล่างานการเงินคุณแน่นหรือเปล่าถอยหลังไปแต่ว่าก็ย้ำว่าอันนี้คือ
พูดถึงหลังสงกรานต์ยาวๆแต่ช่วงสั้นๆที่ต้องระวังก็คือช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเพราะดวงดาวเนี่ยเริ่มแรง ในเดือนมิถุนายน อ่าเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องปวดหัว เจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรคะ
อกละเนาะ อ๋อเหรอไม่เอาเลข แล้วก็ทำบุญที่ไหนสงกรานต์นี้ เอาด้วยเอาด้วยสิก็หมายถึงทำอะไรอย่าง เขาบอกวัดต้องทำได้ทุกที่ช่วงหน้า กลับมากับข่าวใส่ไข่อย่างที่พี่ช้างบอกว่าวันที่ สิบสาม เมษายนเนี่ยถ้าสมมติมีโอกาสเราไปทำบุญบางทีเขาเอา กระดูกออก มานะใช่ไหมพี่ หลังป่าช้าของเธอ ก็คือหลักการก็คือว่าที่ที่นิยมกันแล้วกันนะคือไม่ได้มีใครผิดใครถูกนะนิยม ก็คือนำรูป อ่า
ของบรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้วไป ก็คือนำไปที่วัดนะครับ แล้วก็เราตั้งใจเช่นเราไปถวายสังฆทานพอถวายสังฆทานเสร็จปุ๊บเนี่ยเรา
ก็ต้องบอกพระสงฆ์ว่าเออครั้ง
งาน บุญปกติกับงานบุญอุทิศเนี่ยมันจะคนละแบบกัน เพราะอย่างสมมติว่าทำบุญอุทิศให้ญาติผู้ใหญ่ อ๋อเหรอ
ชื่อใส่กระดาษไว้ แล้วก็เขาก็จะเผากระดาษนั้น แล้วก็จะกรวดน้ำลงไปในใน
ชนะเพื่อให้อุทิศให้กับ ผู้ คนนี้เลย
ที่ล่วงลับไปแล้ว อ่าก็คือ สิบสามเนี่ยมีหลายอาจจะที่ที่ที่เพิ่งผมพอดีผมเพิ่งไปทำมา แล้วก็เขาเพิ่งแจ้งมาเหมือนกันว่าที่โรง คือพรุ่งนี้นะ
พยาบาลสงฆ์เนี่ยก็จะเป็นที่ที่คนชอบไป ทำบุญ กันแล้วก็ก็จะมีอืม อืม
เหมือนเป็นพิธีบังสกุลใหญ่คือใครก็เข้าไปได้เลยไม่ได้มี
เสียสตังค์อะไรนะฮะคือแบบใครเข้าไปแล้วก็นำรูปมาแต่คนมันอาจจะเยอะหน่อยนะก็ก็ให้
เราตั้งใจนะครับก็ ถือว่าเป็นวันอืม
หรือใครที่แบบไปเนี่ยที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยจะมี สารของ
ปู่ฤษีชีวกอ่านะครับคนก็นิยมไป
ที่โรงพยาบาลสงฆ์เมื่อสักหลายเดือนที่ผ่านมานะวันก่อนไปเขาก็บอกว่าโอ้โห
บอกให้คนไปเนี่ยคนไปกันเยอะมากนะ คนบริจาคเงินกันไปทั้งหมดเกือบสิบล้านนะ เออผมแบบผมตอนแรกไม่ตอนแรกไม่รู้เรื่องเลยนะพอไปถามว่าคนบริจาค อืม สาธุนะอาจารย์
ก็เยอะเลย นะครับ คุณหนุ่มคุณหนุ่มนี่คุณเตรียมทำบุญอุทิศนะฮะ เพราะว่า รู้จักอาจารย์ช้าง ครับ เขียน
ชื่อมดดำ ทำไม ไม่ผมจะ เผาละ อ้าว อีบ้า ไม่เดี๋ยวฉันไปเผาศพพระไม่มีญาติที่จะทำบุญมาให้ เธอเธอรับ ไว้แล้ว นี่ ไม่ผม ไม่คือให้เขียน อย่างนี้ใช่ไหม ในตัวอย่างหลักการเขียน อย่างนี้ มดดำอ่าอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เผา เผาไป นี่ อันอันตัวอย่างหลักหลักการก็คืออะ ก็ เขียนเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดก็ไม่เขียนเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วก็จุดแล้ว ก็เผาอ่าแล้วก็เผาไปทำบุญอุทิศให้อ่า ก็ไม่ก็มีเขา มี ทำเองคือเขาจะมีที่กรวดน้ำให้แล้วเขา อีบ้าเออก็พอ พอแล้ว บ้าอีบ้าที่โรงพยาบาลสงฆ์เขามีอย่างนี้ให้เลยเหรอฮะ เรามา ทำเอง
ก็นิมนต์พระมาให้เราคือก็จะนิมนต์พระจากวัดอะไรมาแล้วก็ ใช่ ก็คือได้ได้ได้สองต่อคือทำบุญกับ นี่ทำทำบุญกับสงฆ์อาพาธ ดี แต่อย่างนี้ไปเผาศพพระไม่มีญาติอย่างนี้บางคนก็จะถือไหมแต่ แต่มัน เพราะว่าปีนึงมันมีครั้งเดียวไง ไม่ ถือ ดี ไม่ไม่ไม่ ดี ดี
สิคะถ้าพร้อมแล้วก็ซื้อตั๋วให้หน่อยค่ะ ไม่จริงๆคุณต้องไปเขาบอกปีนึงอะเอาเอาศพทั้งหมดของโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ย หนูทำมาตั้งแต่ยังเพิ่งเริ่มเป็นอะไรเงี้ยเพิ่งแบบ เพิ่งเริ่มเป็นตุ๊ดน่ะ จริงๆดีจริงๆพี่แล้วรู้สึก Follow หน่อยกด follow หน่อย นี่เธอทำบ่อยไหมทำทุกปี เพิ่งเริ่มเป็นอะไร อ๋อจริงเหรอ
ว่าเอา ไปวัดพระพิเรนตรงสี่แยกวรจักรตรงนี้แหละเขา แล้วนี่คุณไปไหนคุณไปไหนที่ปีนี้ไปที่ไหน
ทำมา ไม่รู้ วันที่ กี่โมงวันไหน พรุ่งนี้ ก็น่าก็น่าสมมติสมมติสาม ก็เช็คเช็คกันดีว่าเขาช่วยทีแล้วกันอ่า ก็พรุ่งนี้ สาม สิบสาม คุณไปกี่โมงล่ะผมจะอาจจะไปด้วย เออเออเออเดี๋ยวนะ ประมาณบ่ายๆอะไรเงี้ย เขาก็เผาศพพระจริงๆแล้วก็ใครไปไปร่วมบุญก็ดีอะพี่เพราะว่าพระบางองค์ไม่มีเงินจัดงานศพอย่างเงี้ย เขาทำพิธีเผาเลย
อะต่ออีกอีกมีหลายวัดแล้วกันนะอะอย่างอย่างคนไทยเนี่ยเข้าสู่ปีใหม่เนี่ยวัดอรุณ
วัดอรุณนะครับให้ชีวิตโรดรุ่งนะ
ก็ถือว่าคนก็นิยมไปไหว้พระที่วัดอรุณกันนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่คือต่างชาติก็ไปเยอะนะ
คือบางทีเราเห็นวัดที่สำคัญสำคัญแล้วบางทีเห็นต่างชาติแล้วคนไทยไปน้อยเนี่ย
คืออยากก็อยากให้คนไทยกันเอง มีโอกาสก็ไปขอพรนะครับ อืม
ตรงโบสถ์น้อยวิหารน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นที่สำคัญตรง วิหารน้อยเนี่ย
ก็มีพระจุลามณีนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเหมือนพระธาตุประจำคนที่เกิดในปีจอ นะครับ

หรือว่าอย่างที่ สารที่ที่เราพูดถึงกันเรื่องของดวงเมืองเนี่ย
คืออย่างที่สารหลักเมืองนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่
เป็นราศีเมษเลยนะครับที่สารหลักเมืองเนี่ยคนก็นิยมไปกันนะครับ
ก็คือไปขอพรจากองค์หลักเมืองนะครับและ เทพารักษ์ประจำเมืองนะครับ
ที่ประกอบไปด้วยพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อหอกองพระการเจสีเจ้าพ่อเจ
อยู่ที่อยู่ในสารหลักเมืองนะครับเราก็จะได้หลักเมืองก็เปรียบเสมือนเป็นหลักชัยของชีวิต
อยากให้ชีวิตในปีใหม่เนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยก็ไปขอพรกันที่หลักเมืองได้
เลขมงคลสิบหกเมษา อ่า ราศีเอาราศีที่ดวงดีก่อนดี อ่าราศีกุมเนี่ยมีโชคนะครับ ราศีกุม
ไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ดี จ้า นะครับ มันคนมีโชคเนี่ยบางทีมันอาจจะได้เป็น
คนได้ได้ขนมของฝากบางคนได้เสื้อผ้าได้อะไรแบบนี้ไป
ว่าสงกรานต์ปีใหม่วันที่ สิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกา สิบ สี่นาทีสิบห้าจุด สิบสี่ นาที จำง่ายดีนะ อ่านะก็ถือว่าเป็นสิบห้านาฬิกาสิบสี่
นาทีเป็นช่วงเวลาย้าย สิบสี่ เมษายน สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาทีอันนั้นแหละ อ่า
ก็ไปคิดดูราศีที่ตอนนี้ขับรถขับราต้องระวังที่สุด
เตือนก็คือเตือนตระกูลพิจิก แล้วก็พฤษภ เป็นสองราศีหัวร้อน
คือช่วงนี้จะใจร้อนเมฆด้วยแต่เมฆเนี่ยเขาร้อนตลอดเวลาอยู่แล้ว
จะเตือนยังไง แต่ว่าถ้าเอาเฉพาะช่วงนี้ก็คือพิจิกกับพฤษภเนี่ยนะครับ
ก็เป็นสองราศีที่ต้องระมัดระวัง ครับ ครับ ฮะ นี่แม่ฝากถามมาส่วนตัวค่ะ
หวยออกวันอังคารที่สิบหกเนี้ยค่ะจะออกต่ำหรือสูงคะ ต่ำหรือสูงคืออะไรอะ
ไม่รู้มันค่ะ โหนี่นี่นี่ดูจริงจังนะเนี่ยพี่ อะไรอะไรคือต่ำหรือสูงไหม
ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์มันถือว่าต่ำถ้ามุติแปด เจ็ด หกอะไรเงี้ย เลขจะเป็น อิทธิ ดูสิ
ก็เขาบอกแล้วไงดูวันย้ายไงสิบสี่เมษายนสิบห้านาฬิกา
สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาที ซึ่งมันเป็นเลขสวยนะสิบสี่เมษายน สิบห้า
ห้านาฬิกาสิบสี่นาทีเลขวนไปวนมานั่นแหละ ส่วนราศีธนูเกาะเลขเจ็ดเลขแปดไว้
นะครับนี่เห็นไหมครบครบแล้วแหละ เกือบครบทุกตัวเลขแล้ว เนาะ หมดละ
เอาก็ก็ย้ำแล้วกันว่าหนึ่งคือวันที่สิบสี่เมษาเนี่ยนอกจากเป็นวันเข้าสู่ปีใหม่แล้วอะ
ก็เป็นวันของครอบครัวด้วยนะคือจริงผมบอกว่าความสำคัญของสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็น
เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากนะใครที่แบบ เดินทางไปเที่ยวไปไหนมาไหน
ไปไหว้พระสิบวัดแต่ไม่เคยไหว้คุณพ่อคุณแม่เลยเนี่ยก็ไม่ได้นะ
คุณก็ต้องดูแลคนในครอบครัวนะครับขอพรท่านลดน้ำดำหัวพรจากบุปการี
ผมว่าเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดใครที่ท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ไปทำบุญอุทิศให้ท่าน
แม่เราเองเราต้องไปโรงพยาบาลสงฆ์ ครับ หมดเวลาแล้วฮะกลับมาเจอกันใหม่
วันอะไรดีแองจี้ เราไม่หยุด สิบห้า สิบหก เรามา วันจันทร์เรามาเลย
เรากลับมาวิเคราะห์ตัวเลขกันให้กันก่อนนะฮะ